มาดูเรื่องความคืบหน้าคดีน้องชมพู่ใครฆ่าน้องชมพู่
เราตามมาห้าสิบกว่าวันแล้วนะครับห้าสิบสองวันแล้ว
ถ้านับถึงวันนี้หลังจากที่มีการพบศพของน้องชมพู่นะครับ
ทีนี้มันมีเบาะแสใหม่จากคนที่เป็นชาวบ้าน
เกี่ยวกับเรื่องของรถของเล่นที่เป็นรถแบ็คโฮลจำได้ไหมฮะ
ที่เจ้าหน้าที่ไปพบอยู่ในป่าภูเหล็กไฟนะครับ
มีชาวบ้านออกมาเปิดเผยข้อมูลในเรื่องของรถแบ็คโฮลของเล่นนี้
อะเรื่องนี้เป็นอย่างไรนะครับคือจากการที่ตำรวจพบข้อมูลเกี่ยวกับรถแบ็คโฮของเล่น
หลักฐานชิ้นสำคัญที่พบใกล้ศพของน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากพบศพได้ สอง วัน
และตำรวจคาดว่าของเล่นชิ้นนี้เป็นของเล่นที่คนในชุมชน
ในชุมชนเพื่อนน้องชมพู่เนี่ยเป็นเจ้าของใช่ไหมฮะ
และน้องชมพู่ก็อาจจะไปเล่นรถแบ็คโฮนี้ด้วยและที่สำคัญ
มันอาจจะเป็นรถแบ็คโฮลของเล่นที่ หลอกลวงล่อลวงน้องชมพู่ขึ้นภู
คุณคือหลอกเด็กด้วยของเล่นพาน้องชมพู่ขึ้นภู
เป็นไปได้หรือเปล่าจากกรณีของเล่นนี้นะฮะ
ทีมข่าวได้สอบถามกับนางย้อมชาวบ้านกกอกที่อยู่ซอยเดียวกันกับบ้านของชมพู่
ห่างกันไปไม่ถึงร้อยเมตรแล้วครับแล้วก็ในช่วงเกิดเหตุเนี่ย
ก็ไปช่วยค้นหาตามหาน้องชมพู่ด้วย โดยป้าย้อมเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอมีเบาะแสใหม่เล่าให้ฟังเอาไหมผู้สื่อข่าวเราบอกเอาสิ
ป้ามีอะไรป้าจะเล่าอะไรให้ฟังโดยป้าเล่าให้ฟังบอกว่า
วันที่น้องชมพู่หายไปนะฮะป้าเนี่ยเป็นชาวบ้านคนแรกที่รู้ข่าว
เพราะเห็นน้องสดิ้งพี่สาวตามหาน้องชมพู่แล้วก็เดินผ่านหน้าบ้านหลายรอบ
ป้าก็เลยตะโกนสอบถามหาอะไรสดิ้งสดิ้งก็บอกมาว่า
หาน้องชมพู่จ้ะป้านะครับป้าก็เลยเดินไปหาที่บ้านน้องชมพู่ไปช่วยหาด้วย
แล้วก็ถามน้องสดิ้งว่าก่อนหน้านี้ชมพู่เล่นอยู่ตรงไหนเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วสดิ้งก็พาไปดูจุดตรงเปรย์ใต้ต้นมะม่วงหน้าบ้านน้าตาย
ที่น้องนั่งเล่นตอนนั้นประมาณเก้าโมงเช้า
ที่สำคัญป้าย้อมเนี่ยบอกว่าจำได้ที่ฉันจะบอกเธอนะ
กิติศักดิ์นะกิติศักดิ์คือผู้สื่อข่าวเราที่ฉันจะบอกเธอว่าเบาะแสใหม่เนี่ย
มันคือเรื่องนี้ฉันจำได้ฉันเห็นรถแบ็คโฮลของเล่นสีเหลือง
คันที่ตำรวจไปเจอใกล้ใกล้กับจุดพบศพน้องชมพู่เนี่ยในวันนั้นน่ะ
ฉันเห็นมันอยู่ในหลุมใต้ต้นมะม่วงจุดที่น้องนั่งเล่นกัน
แล้วมันมีกระป๋องของเล่นเนี่ยวางอยู่ข้างข้างกันเห็นรอยเท้าที่ปากหลุมเนี่ย
เป็นรอยเท้าเด็กคาดว่าจะเป็นรอยเท้าของน้องชมพู่
น้องชมพู่คงเล่นกันอยู่แถวนั้นแล้วก็เล่นรถแบ็คโฮของเล่นนี้ด้วย
แต่ไม่เห็นรอยเท้าผู้ใหญ่นะ แต่จากนั้นเองฉันก็ไม่ได้คิดอะไรตรงนั้นนะ
แต่ฉันเห็นแล้วฉันก็ออกตามหาน้องชมพู่
แล้วก็เมื่อกลับมาที่บ้านของน้องชมพู่อีกครั้งก็ไม่ได้สังเกตแล้วว่า
ในหลุมยังมีรถแบ็คโฮลอยู่หรือเปล่า นี่ฮะก็กลายเป็นเบาะแสใหม่ว่า
รถแบ็คโฮมันขึ้นไปอยู่บนป่าภูเหล็กไฟใกล้ศพน้องชมพู่ได้อย่างไร
และมันขึ้นไปเมื่อไหร่นะฮะถ้าคนร้ายไม่ได้เอารถแบ็คโฮลของเล่น
หลอกล่อน้องชมพู่ขึ้นภูเพราะว่าป้าย้อมยังเห็นรถแบ็คโฮของเล่น อยู่ที่บ้านของน้องชมพู่
ในขณะที่น้องชมพู่หายไปแล้วด้วย แล้วรถแบ็คโฮของเล่นเนี่ยมันขึ้นไปอยู่บนภูเมื่อไหร่ยังไง
ใครเอาขึ้นไป ป้าย้อมบอกว่า ก็มานั่งนึกนะมันก็เอะใจอีกที
ตอนที่เป็นข่าวว่าไปพบรถของเล่นแบ็คโฮสีเหลืองอยู่บนภูเหล็กไฟ
ทั้งที่ป้าก็จำได้ว่าวันที่น้องชมพู่หายไอ้รถแบ็คโฮคันนี้มันยังอยู่หน้าบ้านของตายเอาน้าตายอยู่เลย
ซึ่งหน้าบ้านน้าตายมันก็อยู่ข้างบ้านน้องชมพู่ไง
แล้วมันจะไปอยู่บนภูได้ยังไง ก็เลยคิดว่าเอ๊ะหรือมันอาจจะมีการนำหลักฐานไป ไปแต่งเหรอคุณเขาเรียกไปอะไรนะ
ไปสร้างหลักฐานบนภูหรือเปล่า
เอ๊ะคุณแล้วทำไมป้าย้อมถึงเพิ่งออกมาพูดถึงเพิ่งออกมาให้ข้อมูลทั้งที่เจอรถแบ็คโฮเนี่ยมาตั้งแต่ตอนนู้นแล้วอะ
คือป้าย้อมก็นั่งคิดไปคิดมาแหมคนในชุมชนก็ต้องนั่งทบทวนเหตุการณ์ถูกสอบปากคำเรื่อยๆก็คิดย้อนไปเอ๊ะมันเห็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้น
ป้าย้อมก็เลยบอกที่ตัดสินใจเอามาพูดนะกิติศักดิ์นะเธอนะผู้สื่อของเรานะเนี่ยฉันคิดว่ามันน่าจะเป็นผลดีกับคดี
แล้วก็เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ยี่สิบแปด มิถุนายนตำรวจเชิญไปให้ข้อมูลเรื่องนี้ฉันก็ไปพูดเรื่องเกี่ยวกับรถแบ็คโฮของเล่นสีเหลืองคันนี้แหละ
และฉันก็เลยมาเล่าให้เธอฟังไงกิติศักดิ์ นะฮะไม่ใช่มีแค่นางย้อมคนเดียวที่เห็นรถของเล่นนะฮะ
ยังมีชาวบ้านอีกคนบอกว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม หลังจากรู้ว่าน้องชมพู่หายตัวไปก็ไปช่วยตามหาเหมือนกัน
แล้วก็ยังเห็นรถแบ็คโฮสีเหลืองซึ่งเป็นรถของเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตายเหมือนกัน
ส่วนการไปค้นหาบนภูเหล็กไฟฮะชาวบ้านที่ขึ้นไปจะเป็นผู้ชายส่วนผู้หญิงเนี่ยจะค้นหาบริเวณชุมชนบริเวณสวนยางและป่ามันสำปะหลัง
แล้วก็เลยเป็นผู้หญิงเนี่ยแล้วก็มีนางย้อมด้วยนะที่มาเห็นรถแบ็คโฮของเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วงตรงนี้
นั่นสิมันเลยเป็นเบาะแสใหม่ถูกต้องไหมคุณ ค่ะ
ด้านของนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลลุงของน้องชมพู่พูดถึงกรณีรถแบ็คโฮของเล่นนะครับ
ถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะมีการถูกนำขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแล้วไปวางไว้ใกล้กับศพน้องชมพู่
หรืออาจจะเป็นการสร้างหลักฐานหรือคนร้ายอาจจะปะปนอยู่ในกลุ่มชาวบ้านที่เข้ามาร่วมกันค้นหา
เมื่อวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสี่ พฤษภาคม และหยิบรถแบ็คโฮของเล่นเนี่ยขึ้นไปวางใกล้ๆศพของชมพู่
ลุงพลบอกว่าวันนั้นเองตัวผมไม่ได้ช่วยค้นหาบริเวณนี้คือใต้ต้นมะม่วงนี้
ไม่รู้ว่ารถแบ็คโฮลของเล่นมันอยู่ใต้ต้นมะม่วงบ้านน้าตายจริงหรือไม่
และเรื่องนี้ต้องถามพยานคนอื่นที่เห็นเหตุการณ์ และเหตุใดจึงเพิ่งออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับรถแบ็คโฮของเล่นคันนี้
และยังมีพยานคนอื่นที่เห็นอีกหรือเปล่าก็เป็นหน้าที่ของตำรวจ
สำหรับจุดที่พบรถแบ็คโฮของเล่นที่ชาวบ้านสองคนให้ข้อมูลโดยเฉพาะป้าย้อมเนี่ยนะ
ก็เห็นตรงกันบอกว่า เห็นรถแบ็คโฮลมันถูกวางไว้ใต้ต้นมะม่วง
จุดที่น่าจะเป็นจุดที่น้องชมพู่นั่งเล่นตรงนี้อยู่จริงนะครับ
แล้วก็เมื่อตำรวจขึ้นไปเก็บหลักฐานบนภูเหล็กไฟหลังพบศพ
จึงไปพบรถแบ็คโฮห่างจากจุดพบศพน้องชมพู่สามร้อยเมตร
ทีนี้ครับตำรวจก็ต้องประติดประต่อเรื่องใหม่แล้วนะ
ว่าตกลงแล้วตำรวจเองพิสูจน์หลักฐานเองไปพบรถแบ็คโฮของเล่นเนี่ย
ช่วงเวลาไหนยังไง ช่วงพบศพเลยหรือเปล่า
หรือว่าหลังจากพบศพกี่ในชั่วโมงกี่วัน
แล้วรถแบ็คโฮของเล่นมันขึ้นไปบนภูได้ยังไง
เดี๋ยวอาจจะมีคนมาให้ข้อมูลเรื่องรถแบ็คโฮลของเล่นน้องเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าหลังจากนี้
เดี๋ยวต้องรอติดตามอันนี้ก็เป็นคืบหน้าทางคดี
เพราะตอนแรกเป็นข้อสันนิษฐานอย่างที่ผมบอกไปว่าคนร้ายอาจจะเอารถแบ็คโฮของเล่นเนี่ยมาเป็นของเล่นล่อลวงน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟแต่ถ้าไม่ใช่เป็นเช่นนั้นแล้วอะไรจะเป็นสิ่งจูงใจที่จะพาน้องขึ้นไปบนภูเหล็กไฟ ใช่ค่ะทีนี้นอกจากเรื่องทางคดีแล้วคุณผู้ชมเอาจริงนะคนที่ตาม
น้องชมพู่นี่ก็มีเยอะมากนะคะแล้วก็มีคนใจบุญเนี่ยนำพระพุทธรูปมามอบให้กับครอบครัวน้องชมพู่ด้วย
ทีนี้แม่ของน้องเขาก็เลยตั้งใจเดี๋ยวจะเอาไปถวายวัดดีกว่าอย่างน้อยน้องชมพู่จะได้ได้บุญกุศลด้วยองค์ใหญ่มากค่ะ
ใหญ่เอาไว้ที่บ้านก็อาจจะองค์ใหญ่ไป
มีคนใจบุญนำมามอบให้กับครอบครัวก็เอาขึ้นท้ายรถกระบะ
ไปถวายกับพระอธิการบุญมาศรีละเตโชเจ้าอาวาสวัดถ้ำภูผาแอกนะคะ
เป็นเจตนาของอาจารย์แหม่มซึ่งเป็นผู้ที่ตั้งใจมอบให้
แล้วครอบครัวน้องชมพู่ก็ดีใจแทนน้องค่ะ
ว่าน้องจะได้บุญกุศลครั้งใหญ่
ที่จะเอาพระพุทธรูปนี้ไปถวายให้กับวัด
ครอบครัวไม่ใช่แค่ถวายพระพุทธรูปเฉยนะคะ
ทำอาหารถวายพระกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับน้องด้วย
พอครอบครัวได้ถวายพระพุทธรูปให้กับทางวัด
พ่อของน้องชมพู่รวมถึงช่างวา
ก็แบกขึ้นไปไว้ที่สาราหลังใหม่ของวัดที่เพิ่งสร้างเสร็จ
เพื่อให้พระพุทธรูปองค์นี้เป็นที่กราบไหว้บูชาของชาวบ้าน

ที่มีคนใจบุญช่วยให้น้องชมพู่ได้บุญกุศลมากขนาดนี้
เพราะว่าตามความเชื่อของชาวบ้าน
ถ้าเกิดว่าใครถวายพระพุทธรูป
ถือว่าจะได้บุญมากเลย
แล้วก็พอหลังจากที่นำพระพุทธรูป
ขึ้นไปไว้ที่สาราหลังใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว

พ่อแม่ของน้องชมพู่เนี่ยก็เปิดโกรธน้องดู
คือก็อยากรู้ว่าอัฐิน้องยังอยู่ครบไหม
ซึ่งพ่อก็ลองยกดูชิ้นส่วนกระดูกน้องชมพู่เนี่ย